มาเปลี่ยนนะน้องน้องตรงยืนอยู่หน้าตรงนี้เลขยินนะครับลูกบ่าว

ขอบคุณนะคะนะคะ
ทุกคนมีความ มีความเหมือนกันนะคะ
เหมือนกัน ลูกศิษย์หน้าเต
ในการแล่นะคะอ่าก็ก็

หัวหน้าที่ อ่าพยายามอยู่ห่างกัน
คิดนะคะที่ว่าแน่นแออัด
นะคะลูกหลานทุกคนนะคะ

สพสำลีนะคะไปแล้ว ขอบคุณลูกๆหลานๆของ

และให้ความร่วมมือ
มีแรงอยู่ในภาพสมัคร